ไปเอาใจช่วยกู้ภัยกันหน่อยดีกว่า

แล้วมีศพอยู่เนอะ โอ้ ต้องเอาใจ หน่อย

แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดูท่าสิ

ต้องพยายามส่องไฟด้วยนะคะ
กู้ภัยกับชาวบ้านก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันล่ะค่ะ

ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปาง
เจ้าหน้าที่เขาใช้ทุกวิธีจริงนะ

ให้มันเหลือแต่ฐานด้านล่างถึงได้มองเห็นงู
แล้วก็ถึงจะเอาเจ้างูตัวนี้ออกมาได้
แต่ก็ยังไม่ง่ายนะเพราะมันมุดหนีเข้าไปในซอกอีกใช้เวลานานเลยค่ะชาวบ้านในศาลาก็เข้ามาช่วยลุ้นไม่ได้ช่วย

ก็เขามีศพอยู่ในโรงอยู่แล้วนะ
ไม่เห็นจริงช่วยไม่ได้เลย